เรื่องที่เกิดขึ้นที่กาลสินนะครับท่านผู้ชมครับมีแม่ของน้องที่เป็นนักเรียนชั้นป สี่นะครับเป็นเด็กชายวัยสิบขวบ
แม่เขาก็ไปร้องขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัด
เพราะว่าลูกชายเนี่ยถูกผอโรงเรียนซึ่งเพิ่งเกษียณไปนี่เอง
ตอนนี้เป็นอดีตผอแล้วแต่เพิ่งเกษียณเมื่อสามสิบกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนั้นโรงเรียนเขามีกิจกรรมจิตอาสากันจะซ่อมแซมถนน
พอแม่บอกนะว่าพอเนี่ยก็ใช้ลูกชาย ให้ถือถังที่เป็นถังใส่ยางมะตอย
ร้อนเลยเพื่อจะเอาไปราดซ่อมแซมถนน
ปรากฏว่าเด็กสิบขวบอะระหว่างถือไปมันก็กระฉอกกระเด็นอะไรแบบแล้วเด็กก็ไม่รู้จะช่วยเหลือตัวเองยังไง
ปัดไปปัดมามันก็ยิ่งไปกันใหญ่ ใช่ค่ะ
เนี่ย สุดท้ายแล้ว เด็กร้อง โรงเรียนก็พาไปส่งโรงพยาบาล
แต่สภาพของลูกชายเนี่ยแม่บอกว่าโอ้โห เนื้อหลุด นะเป็นบาดแผลชะกันนิ้วนี่หยิกงอเลยอะ
มาสองเดือนเสร็จแล้วยังไม่รู้ว่าลูกเนี่ยจะหายปกติหรือเปล่า
จะต้องกลายเป็นคนพิการหรือเปล่า โอ้โหยางมะตอยร้อนร้อนนะคุณผู้ชมนึกภาพดูนะ ใช่
แล้วเหมือนกับต้องถือใส่ถังเป็นถังพลาสติกอะ แล้วถังมันก็มันไม่ได้เก็บความร้อนอะไรถังมันก็ร้อนมันก็ผิด ผิดรูปอะไรไปด้วย ถูกต้อง พลาสติกอะ
มันก็กระเด็นโอ้โหหลายอย่างอะ ยางมะตอยที่มันข้นเหนียวมันร้อนมันกระฉอกโดนแขน
เด็กตั้งแต่ต้นแขนเอาไปถึงข้อมือเด็กนี่ก็แบบทำอะไรไม่ถูกวางถัง
วางถังเสร็จเอามือไปปัดอย่างนี้ มันก็ไปโดนนิ้วอีก
ผ่านมาเนี่ยฮะ สองเดือนแล้ว ยังไม่มีความคืบหน้าเจรจากับอดีตผอยังไม่ยอมว่าจะชดใช้ตามที่แม่เขาเรียกร้อง อืม
แล้วตอนนี้เกษียณไปแล้วไงแม่เขาก็กังวลนะครับก็เลยไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะครับ
แม่ของน้องเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็นชาวบ้านหนองพอกตำบลสะอาดชัยศรีอำเภอดอนจาน
จังหวัดกาลสิน วันนี้ก็ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดกันนะครับเพื่อร้องไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
แล้วก็ให้ดูบาดแผลของลูกชายแขนขวากับฝ่ามือด้านซ้ายเป็นแผลขนาดใหญ่
นิ้วมือตอนนี้หยิกงอผิดรูปไปแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม อืม
เป็นแบบนี้ที่สำคัญคือนิ้วมือ คือที่น้องเขาเอามือไปปัด
เนี่ยฮะ งอแบบอย่างนี้เลยอะ ไม่รู้ว่าจะหายกลับเป็นปกติหรือเปล่า
แม่บอกว่ามันเกิดจากอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่เนี่ยนะ
เป็นผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกรสินเนี่ยใช้เด็ก
หิ้วถังยางมะตอยร้อนเอาไปซ่อมแซมถนน
คือใช้เด็กได้แต่ว่ามันต้องดูว่าใช้แบบไหนอะไรยังไง
มันปลอดภัยกับเด็กหรือเปล่านะฮะแล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยแม่บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาเหตุเกิดขึ้นในโรงเรียนนี่แหละ
ตอนนั้นอดีตผอโรงเรียนใช้งานลูกชายช่วงพักกลางวัน
ให้ไปช่วยกวนยางมะตอยที่กำลังต้มเดือดในปี๊บ ก่อนจะตักใส่ถังพลาสติก
นะแล้วก็บอกให้ลูกชายถือถังพลาสติก
ใส่ยางมะตอยเดินตามไป เพื่อจะนำยางมะตอยไปเทกลบหลุมบนผิวถนน
ที่เป็นหลุมเป็นบ่อภายในโรงเรียนอืมแต่ถังใส่ยางมะตอยมันเป็นพลาสติก
เมื่อถูกความร้อนมันก็มีการบีบรัดหดตัวลูกชายตอนที่ถือไปก็ทนความร้อนไม่ไหว
มือที่ถือถังก็เริ่มสั่นยางมะตอยที่มันร้อนมันก็กระฉอก
แล้วก็กระเด็นถูกแขน ตั้งแต่ช่วงต้นแขน มาถึงข้อมือ
สัญชาติยานเด็กก็วางถังแล้วก็เอามือปัดเนื้อยางมาต่อยที่กระฉอกถูกแขน
ค่ะมันก็ทำให้ไปโดนนิ้วอีกเนี่ยฮะแม่บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุถูกพาตัวส่งโรงพยาบาล
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่ยี่สิบสี่กรกฎาคมถึงหกสิงหาคม
ซึ่งผอโรงเรียนมาเยี่ยม ห้าถึงหก ครั้งเอาเงินมาช่วย สองพัน บาท
หลังจากออกจากโรงพยาบาลก็ยังไม่ติดต่อรับผิดชอบอะไรอีกเลยนะครับ
พูดคุยไกลเกลี่ยกันแล้วแต่ก็ยังตกลงกันไม่ได้
ทั้งที่ลูกชายเจ็บแล้วก็เสี่ยงจะพิการตลอดชีวิต
ย่ำแย่มากเลยค่ะ เขากลัวเป็นพิการค่ะ
จิตใจคือใจไม่ดีมาก ถ้าเกิดว่าเป็นไปในอนาคตเขาหมดเลยค่ะ
ลูกชายคนโตที่เราก็หวังจะฝากผีฝากให้นะ
ใช่ค่ะก็คือมีความหวังไว้กับลูก
ถ้าเกิดว่าเขาโตขึ้นอยากให้เป็นนายร้อยอะไรอย่างนี้
ถ้าแข้งขาพิการคงจะหมดโอกาส ค่ะ อยากจะฝากอะไรถึง

ก็อยากให้เห็นใจนะคะเห็นใจคนเป็นแม่มั่ง
ถ้าเกิดไม่ได้รับความเป็นธรรมก็จะเดินต่อค่ะ
ทีนี้ค่ะทางหัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมก็บอกว่า
พอได้รับหนังสือร้องทุกข์จากแม่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะนำเสนอเรื่องนี้ถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
คือจะถึงแบบเป็นเรื่องด่วนเลย

สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดต้นสังกัดเดิม
ก็จะพามาเจรจากลายเกลี่ยหาข้อยุติกันก่อนในเบื้องต้น

แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่ยังรับราชการอยู่

การสืบสวนสอบสวนข้อที่จริงยังมีผล
ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
มีผลครับเพราะว่าอย่างน้อยเหตุก็เกิดก่อน
แล้วก็ท่านก็เป็นข้าราชการนะก็ข้าราชการบำนาญ
ทีมข่าวของเราถามไปยังอดีตผอโรงเรียนคนนี้แล้วนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือ๒๔กรกฎาคมหกสอง
วันนั้นคณะครูนักเรียนในโรงเรียน
ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสามีการซ่อมแซมถนน

ในส่วนของกิจกรรมซ่อมแซมถนน
มีนักเรียนชั้นปห้ากับปหกประมาณสิบห้าคนมาร่วมทำกิจกรรม
ซึ่งพอบอกว่า ตอนที่ทำกิจกรรมนี้เนี่ย
ในกลุ่มเนี่ยไม่มีเด็กชายคนที่เป็นข่าวนี้นะ
เพราะว่าเป็นกิจกรรมของเด็กปห้ากับปหก
ซึ่งอยู่ดีก็ไม่เข้าใจว่า

เข้ามาถือถังใส่ยางมะตอยตอนไหน

ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าครูดูไม่ทัน
หรือว่าเด็กมีเด็กมาร่วมกิจกรรมเพิ่มหลายคน

เขาบอกเด็กมาร่วมกิจกรรมสิบห้าคนได้
ชั้นป๕กับปหกแต่น้องอยู่ปสี่
ซึ่งพอบอกมายังไงตอนไหนก็ไม่รู้

แล้วพอเกิดเหตุขึ้นผอก็พาเด็กไปรักษาทันทีที่โรงพยาบาลดอนจาน
แล้วก็ถูกส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลกรสินซึ่งก็เดินทางไปเยี่ยมด้วยความห่วงใย
อบเงินให้สองครั้งครั้งละพันบาทรวมเป็นสองพันบาท
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในการรักษาพยาบาล
พูดคุยกันแล้วกับครูกับผู้ปกครองไกลเกลี่ยชดใช้กัน
พร้อมจะรับผิดชอบอยู่แล้วในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการในตอนนั้น
ก็สงสารเด็กด้วยแต่ญาติเนี่ย อดีตผอบอกนะ
ตอนแรกเรียกค่าชดเชยมาสามแสนบาท อดีตผอบอกว่า ขอจ่ายให้สี่หมื่น อืม ค่ะ
สุดท้ายตกลงกันไม่ได้ ก็ไปไกลเกลี่ยแล้วที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอดอนจาน
ก็ผู้ปกครองก็ลดลงมาบอกว่าขอแปดหมื่นอืมอ่า
แต่แม่เขาบอกเขาขอแสนห้าใช่ไหมค่ะแต่อดีตพอบอกว่าลดมาเนี่ย
คุยกันล่าสุดเนี่ยคือแปดหมื่นแต่อดีตผอบอกว่าจะขอจ่ายสี่หมื่น
จากสี่หมื่นให้สี่หมื่นห้าก็เลยตกลงกันไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะตัวเองก็มีเงินให้แค่นี้นี่แหละเนื่องจากเกษียณแล้วไม่มีรายได้
ส่วนการประกันอุบัติเหตุในโรงเรียนก็มีประกันให้น้อง เจ็ดพัน บาท ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเองก็ยืนยันว่าจะให้แค่สี่หมื่นห้าเพราะว่าเกษียณแล้วไม่มีรายได้อะไรมากกว่านี้

ค่ะศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องเจรจากันอีกสักรอบหนึ่งหาทางออกร่วมกัน